แล้วที่เมาส์ว่าใบเฟิร์นติดเพื่อนจนเทหนุ่มทิ้ง

จริงหรือไม่ไปฟังเธอเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันค่ะ

ไม่มีเลยค่ะวันนี้ไม่ได้ใส่มาค่ะ
ไหนก็ไปทำไหมคะมันจะได้แบบใส่เสื้อผ้าสวย

อยู่ไหนไปหาหน่อยดิทำอะไรกันอะ
หลังไม่ค่อยรับโทรศัพท์ฝนแล้วอะ เอ้าเป็นธรรมดาค่ะสำหรับเพื่อนมันต้องอยู่แหละช่วงเวลา
ที่แบบว่าเพื่อนเหงาอย่างเงี้ยจะทิ้งกันได้ยัง ไง ตัวเองเนี่ยแหละค่ะอย่าทิ้งเราไปไหนนะตัวเอง อันนี้พูดถึง ใบเฟิร์นหรือตัวเองเอาจริงๆคือใบเฟิร์นอะเขาโฆษณานี่ชุดชั้นใน ที่ใส่แล้ว แบบอึ๋มจะดูมขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ ค่ะใช ก็ เลยพองหนอ อันนั้นเราอันนั้นพองหนอเวลา ออกงานจริงๆเธอก็แบบปกติก็เลยยุบหนอ เอ อ ใช่คือบางวันเนี่ยเวลา ใบเฟิร์นออกงานเนี่ยโอ้โหเด้งดึงขึ้นมา เลยงง่ มากเอามาจากไหน โกยตั้งแต่นิ้วเท้าขึ้นมาเลยเหรอ พองหนอ เออ ใช่แต่ว่าสัดส่วนสรีระ